เสด็จทั่วทุกถิ่นดินแดนไทย ย่างพระบาทยาวไกลหลายฉนำ
เพื่อประเทศเป็นถิ่นแผ่นดินธรรม พระทรงนำสุขแท้แก่ประชา
พระทรงช่วยชาติไทยให้เจริญ ปวงชาวไทยสรรเสริญปรารถนา
ทรงสถิตเป็นสุขทุกเวลา ด้วยบุญญาบารมีที่บำเพ็ญ
ขอคุณพระไตรรัตน์เป็นฉัตรป้อง ขอพระธรรมคุ้มครองทรงมองเห็น
ขอพระสงฆ์ทรงศีลถิ่นร่มเย็น ขอพระเป็นมิ่งขวัญนิรันดร
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า
คณะผู้บริหารและพนักงานในเครือไทยรัฐ
และบริษัท Mushroom Television จำกัด รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย
คุณผู้ชมสามารถรับข้อมูลเพิ่มเติมและมีส่วนร่วมกับรายการนี้ได้

เชฟเป็นคนยังไงประวัติความเป็นมาเขาเป็นยังไง
เขาไปฝึกทำอาหารตั้งแต่อายุ สิบแปด ค่ะ
ที่เรียวเต เมืองเกียวโต
ได้โดนเรียกตัวไปที่เรลเตอีกที่หนึ่ง
ที่มีชื่อเสียงที่สุดในประเทศญี่ปุ่น
น้ำเงี้ยวเนี่ยมันเป็นอาหารอันดับหนึ่งของจังหวัดเชียงราย
เราก็แบบว่าเฮ้ยเอาจุดเด่นของแต่ละคลิป ครับ
ก็เลยกลายเป็นสูตรเฉพาะของเราเลย ใช่
มิตซูบิชิ มิราจใหม่ให้คุณมากกว่าที่คิด
สวัสดีเจ้าเหนือและเหล่าคนฮักเส้นทั่วประเทศไทยเจ้า
เที่ยงตรงวันเสาร์มาถึงเมื่อไหร่
ก็ถึงเวลาที่เหล่ากองทัพเมนูเส้นจากทั่วสารทิศ
จะมายั่วน้ำลายคุณผู้ชมอีกเช่นเคยเจ้า

กลับไปเป็นปกติดีกว่าเนาะ

จากสัปดาห์ที่แล้วที่เราได้เดินทางขึ้นสู่เมืองเหนือ

เมนูเส้นผัดสูตรเก่าแก่จากร้านหญิงปิงยูนาน
และในสัปดาห์นี้ค่ะเรายังคงอยู่กันที่จังหวัดเชียงราย
ก็แม้อากาศที่นี่เนี่ยเย็นสบายภูเขาต้นไม้ก็เขียวชะอุ่มซัดขนาดนี้
จะให้หนีกลับเมืองกรุงไปง่ายได้ยังไงล่ะคะ
ซึ่งไอ้น็อตของเราก็ได้เดินทางออกจากตัวเมืองเชียงราย เพื่อจะพาไปสถานที่สวย
พร้อมกับเรียนดูเรื่องราวและทานเมนูเส้นอนาชาติอร่อยกันสักหน่อยค่ะ
เพราะแบบนี้ใช่ไหมล่ะคะหน้าตาถึงได้สดใสแถมยังฮัมเพลงตามเบาๆมาบนรถคู่ใจ
และระบบนำทางในรถยนต์ พร้อมสวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัย
เชื่อมต่อได้ทุกไลฟ์สไตล์เพลิดเพลินตลอดการเดินทาง
เหมาะสมแล้วนะคะที่ได้เป็นคู่ใจของหนุ่มเท่อย่างคุณน็อตเขาล่ะค่ะ
ในที่สุดก็มาถึงสถานที่สวยแล้วนะคะแต่เดี๋ยวให้เวลาคุณน็อตได้เตรียมตัวสักครู่
แล้วระหว่างรอก็จะพาไปชมไฮไลท์ของวันนี้
เสร็จแล้วค่อยกลับมาเจอกับนักเล่าเส้น
ซึ่งเมนูเส้นที่คุณผู้ชมจะได้ชมกันในวันนี้นะคะ
ตกชามระเบิดที่ดังและขายดีที่สุดในจังหวัดเชียงรายณพศนี้
ตามด้วยข้าวซอยเนื้อน่องลายและสปาเกตตี้ไส้อัว
ในบ้านวินเทจท่ามกลางธรรมชาติและแม่น้ำกก

และปิดท้ายด้วยขนมจีนน้ำเงี้ยวรอบดึก

แต่แม่ค้าแซ่บกว่าที่ร้านน้ำเงี้ยวนะ
เป็นยังไงล่ะคะอัดแน่นเลยใช่ไหมล่ะ

ก็ไปที่เมนูแรกกันเลยค่ะ ไปไปไปไปไม่ไปไม่ไปไม่ไปเฮ้ ไปไปเตอะไปแอว ไปไปเตอะไปแอวไปเตอะไปแอวจังหวัดเจียงไฮ้ เจียงไฮ้เจียงไฮ้เจียงไฮ้บ่ใจเจียงใหม่เจ้าเจียงไฮ้บ่ใจเจียงใหม่หากคิดจะไปไป
สถานที่ที่สวยงามติดอันดับต้นของจังหวัดเชียงราย
ก็ต้องที่วัดร่องขุนแห่งนี้นี่แหละค่ะ

ชื่นชมความงามของสถานที่ท่องเที่ยวกันไปแล้ว
มาเริ่มกันที่เมนูเส้นชามแรกของเราวันนี้กันเลย

ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกในร้านเล็กของคนรุ่นใหม่

ซึ่งเคยทำรับประทานกันในครอบครัว

แต่รสชาติความอร่อยก็ยังติดตาตรึงใจมาจนถึงทุกวันนี้
และนี่จึงเป็นที่มาของร้านที่มีชื่อว่า
อย่างเก่าเตี๋ยวตกชามระเบิด
ซึ่งบอกเลยค่ะว่าทั่วเมืองเชียงรายชั่วโมงนี้ไม่มีใครไม่รู้จักก็
ว่าเป็นร้านที่ขายดีสุดๆในจังหวัดเชียงรายนะพศนี้เลยทีเดียว ดูจากภาพลูกค้าที่มาต่อคิวรับประทานในช่วงเวลาเที่ยงๆแบบนี้ ก็น่าจะการันตีได้ใช่ไหมล่ะคะ เอาเป็นว่าหน้าตาและรสชาติก๋วยเตี๋ยวน้ำตกที่ว่าเด็ดๆนี้จะเป็นยังไง
ต้องให้คุณน็อตช่วยพิสูจน์ค่ะ
เตี๋ยวเส้นเล็กเนื้อรวม ตกชามระเบิดอยู่ตรงนี้แล้วนะฮะ
เราควรจะปรุงอะไรไหมครับตั้มครับ ก็ถ้าชอบเผ็ดก็ผมแนะนำให้เติมพริกครับ
ถ้าไม่ชอบอะ โอเคแต่ว่ามาที่นี่มันต้องเติมพริกหน่อยเนาะ ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องเติม
ใช่ครับ ครับ เพราะว่าเป็นสิ่งที่ขึ้นชื่อของทางร้าน ใส่เยอะใส่น้อยยังไง
แล้วแต่พี่ครับ เผ็ดมากครับพี่ ครับ อย่างนี้เผ็ดไหม เผ็ดมากเหรอ
ใส่นิดเดียวนะ แค่นี้นะ นิดเดียวครับ
ส่วนประกอบในก๋วยเตี๋ยวน้ำตกที่คุณน็อตรับประทานอยู่นี้นะคะจะมีเส้น
ซึ่งที่ร้านก็มีให้เลือกหลากหลายเส้นเลยล่ะค่ะ
แต่เส้นที่ลูกค้านิยมสั่งมากที่สุดจะเป็นเส้นเล็ก
เพราะนุ่มและดูดซึมน้ำซุปได้เป็นอย่างดี
ส่วนเนื้อสัตว์ก็มีให้เลือกทั้งเนื้อหมูและเนื้อวัว
ซึ่งในส่วนของเนื้อวัวก็แบ่งเป็นเนื้อสดที่เลือกใช้เนื้อส่วนสันหลัง
นำมาหมักกับซอสปรุงรสเพื่อให้เนื้อนุ่มและมีความหวานค่ะ
อีกแบบก็เป็นเนื้อเปื่อยที่มีทั้งส่วนน่องลายและสามชั้น

เรียกว่าทานไปแล้วได้สัมผัสเนื้อที่นุ่มชุ่มน้ำแทบละลายในปากเลยล่ะค่ะ
มันเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำตกที่หอมเนอะ เนอะมันจะไม่มีแบบกลิ่นคาวอะไรทั้งสิ้นอะ มันหอมมันละ ครับ ครับ
มุนมันนุ่มอบอวนไปหมดเลยอะครับ แต่สิ่งสำคัญที่จะเติมเต็ม

ซึ่งที่ร้านนะคะจะใช้กระดูกคอและใบเตยนำมาเคี่ยวเป็นเวลาสี่ชั่วโมง
เสิร์ฟคุณตั้มเพิ่มความเข้มข้นในน้ำซุป
ด้วยเลือดวัวที่ผ่านการคั้นกับใบตะไคร้
ซึ่งเป็นภูมิปัญญาก้นครัวแบบโบราณ
เพื่อดับกลิ่นคาวของเลือดนั่นเอง
แบบนี้จึงทำให้น้ำซุปของร้านยังเก่า
มีรสชาติหวานน้ำต้มกระดูกกลิ่นหอมอ่อนจากใบเตย
และความเข้มข้นจากเลือดที่ไร้กลิ่นคาวมากวนใจทำให้อร่อยได้จนเกลี้ยงชามเลยล่ะค่ะ

เด็กหนุ่มอายุยี่สิบเจ็ดปีทำไมถึงมาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวอะ
อยากจะทำอะไรเป็นของตัวเองครับ ผมนี่อ่า เป็นนักดนตรี

อะไรกลางวัน ก็เลยชวนแฟนว่าเออเรามาทำอะไรขายกันไหม
ตอนแรกก็เริ่มต้นจากการทำอาหารเนี่ยแล้วก็โพสต์ลงในโซเชียล มีเดียนะครับแล้ว ก็ครับอืม
ให้เพื่อนๆเนี่ยสั่งแล้วเราก็ไปส่งถึงที่ Delivery ว่างั้นนะครับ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

เรื่องราวของนักดนตรีที่อยากมีอาชีพเพิ่ม
เลยนำสูตรก๋วยเตี๋ยวจากคุณน้ามาต่อย
จนกลายเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวน้ำตกที่ชื่อว่ายังเก่าเตี๋ยวตกชามระเบิด
ได้แรงบันดาลใจมาจากสไตล์และความชอบส่วนตัวของคุณตั้มทั้งนั้นแหละค่ะ
และในภาษาเหนือยังมีความหมายว่าเหมือนเดิม

และมีพริกจินดาให้ลูกค้าใช้ปรุงก๋วยเตี๋ยว

แหมช่างคิดช่างครีเอทีฟจริงๆนะพ่อคุณ

ก็เพิ่งจะเข้าหนึ่งปีครับพี่

พอเขามากินก็ปากต่อปากปากต่อปาก

ตั้งแต่เปิดแรกๆนี่ผมจะยังขายน้ำเงี้ยวอยู่

คนก็มาบ้างประปราย

เราอยากจะทำอะไรที่มันดีกว่านี้นะ อืม

ปรากฏว่าพอเป็นก๋วยเตี๋ยวเนี่ยก็ขายดิบขายดี

มาจากอุตรดิตถ์นะครับก็เข้าเชียงรายนะครับโอเค
ยังไม่ถึงห้าแยกพ่อขุน เจอสี่แยกอ่าสี่ทรายมูลครับ โอเค
เลี้ยวขวาเข้ามาก็ จะเจออีกสี่แยกตรงวัดศรีไซมูล อ่า อ่า

เป็นแฟนเพจนะอย่างเก่าเตี๋ยวตกชามระเบิด
ในนั้นก็จะมีแผนที่ มีเส้นทางบอกเป็นที่เรียบร้อยไม่ยากนะ มีแผนที่
โอเควันนี้ต้องขอขอบพระคุณน้องต้ามากนะครับ
นี่แค่เมนูแรกก็เข้มข้นน่าทานขนาดนี้
เมนูต่อไปจะน่าทานแค่ไหนถ้าอยากรู้อดใจรอสักครู่